สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ครับเราพูดถึงทีมชาติไทยที่จะเตรียมลงเล่นการแข่งขันบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนเอเชีย
ก็คือเรื่องของการขอปล่อยตัวนักเตะมาซ้อมแบบเต็มที่
ในการร่วมประชุมอย่างเป็นทางการนะครับ
ส่วนเรื่องของสนามเนี่ยก็มีนำมาฝากกันด้วยนะครับ
สำหรับสนามที่จะใช้ในเกมนัดที่
ที่เราจะบุกไปเยือนทางอินโดนีเซียนะครับ

แต่บ้านเราเนี่ยยังไม่ได้คำตอบเรื่องสนามในเกมแรกนะครับ ก็แน่นอนครับ
ทีมชุดใหญ่แล้วก็ยูยี่สิบสามที่จะแถลงถึงแนวทางในการจัดการ
พร้อมทั้งเชิญหัวหน้าผู้ฝึกสอนแล้วก็ผู้จัดการทีม
จากสโมสรในโตต้าไทยลีกหนึ่งแล้วก็ไทยลีกสองเข้าร่วมประชุมครับ
โดยดรวิชิตคนึงสุกเกษมประธานกรรมการพัฒนาและบริหารฟุตบอลทีมชาติไทย
ก็บอกว่าวาระสำคัญในการหารือคือแนวทางการจัดการทีม
รวมถึงช่วงระยะเวลาครับการเรียกนักฟุตบอลเก็บตัว
ที่เรานั้นก็จริงแล้วจะบอกว่าเจอศึกหนักก็หนักนะครับหรือว่าไม่หนักก็ได้
เป็นทีมที่คุ้นเคยในโซนอาเซียนแต่มันก็เป็นเกมที่สูสีในทุกเกมครับ
แล้วก็มีเรื่องของการเก็บตัวซีเกมด้วยนะครับมองให้ยาวไป
แล้วก็มีช่วงเวลาแข่งขันยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชีย
ซึ่งอากิระนิชโนเนี่ยรับดูแลทั้งสองชุดนะครับ
การประชุมจะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมในเวลาบ่ายโมงตรงครับ
ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เราคงจะ พูดจากับทางผู้แทนสโมสรต่างในวันพฤหัสนี้
แล้วก็คงจะต้อง ขอร้องทางสโมสรต่างๆให้ช่วยเหลือในการปล่อยตัวนะครับ
เพราะว่า วันที่ห้ากันยายนนี้ก็จะเป็น แมตช์แรกที่ จะเป็น รอบคัดเลือกบอลโลก
ซึ่งถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง

คิดว่าทางสโมสร ก็คงจะให้ความร่วมมือกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ซึ่งเดี๋ยววันพฤหัสจะพูดคุยกันอีกทีครับ
ขณะที่ปียพงศ์ผิวอ่อนครับอดีตศูนย์หน้าตลอดการทีมชาติไทยนะครับ
สมาคมมอบหมายให้มาช่วยในเรื่องของการดูแลศักยภาพพัฒนากองหน้าทีมชาติไทย
บอกว่าส่วนตัวมีโอกาสพูดคุยกับอากิระนิชิโนโค้ชชาวญี่ปุ่น
เป็นระยะเวลาสั้นซึ่งทางตัวโค้ชเองก็ได้มองทั้งจุดเด่น
แล้วก็จุดอ่อนของนักเตะไทยในตำแหน่งกองหน้าส่วนเรื่องของการพัฒนาศูนย์หน้า
ระบบนั้นเบื้องต้นวางเป้าในการพัฒนาได้สามระยะนะครับ
คือระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวโดยเขานั้นได้ส่งแผนงานให้กับสมาคมกีฬาฟุตบอล
พิจารณาแผนการพัฒนาไปเรียบร้อยแล้วครับ
ในเรื่องที่จะพัฒนาศูนย์หน้าทั้งระบบนะฮะมีสาม สาม สามระยะด้วยกันนะฮะ
คือระยะสั้นเราจะพัฒนาแบบไหนนะฮะระยะกลางและระยะยาว
ตอนนี้ก็ส่งเรื่องไปหมดแล้วเดี๋ยวทางคณะประการก็จะส่งเรื่องให้กับนายกสมาคมฟุตบอลเป็นผู้พิจารณา
ตอนนี้ก็ผ่านกระบวนการขั้นตอนในเรื่องของคณะกรรมการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้ก็เหลือแต่สมาคมว่าจะพัฒนาในรูปแบบไหนซึ่งมีทั้งหมดแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นเดี๋ยวคงมาแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ ส่วนนายพาทิตสุภพงศ์ครับรองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลฝ่าย
แล้วก็โฆษกของสมาคมก็บอกนะครับว่าได้รับการประสานจากสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียแล้วว่าเกมคัดเลือกบอลโลกนัดที่สองที่ไทยจะบุกไปเยือนอินโดในวันที่สิบกันยายนไทยอินโดนีเซียจะใช้สนามเกโรราบุงกาโนหรือว่าเสนายันเดิมครับเป็นสนามเหย้ารับมือกับทัพช้างศึกรวมถึงจะเป็นสนามที่ใช้ในการแข่งขัน
เกมแรกที่จะเปิดบ้านเจอกับมาเลเซียด้วยในวันที่ห้ากันยายนนี้เหมือนกัน
สนามแห่งนี้ก็เป็นสนามที่เป็นประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับ
ไทยก็เคยบุกไปเจองานที่ยากลำบากที่นี่มาแล้วนะครับ
มีความจุ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ที่นั่งหลังจากเพิ่งเปิดใช้งานใหม่เมื่อต้นปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาครับ
เน้นย้ำอีกครั้งบอลโลกรอบคันเลือกรอบสองครับ
เอเชียทีมชาติไทยจะลงเตะทั้งแปดนัด
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้ชมทุกนัด
เริ่มตั้งแต่เกมแรก ห้า กันยายนนี้เจอเวียดนาม
ไปจนถึงนัดสุดท้ายที่จะเจอกับมาเลเซียในวันที่ เก้า มิถุนายนปีหน้าเลยครับ